ต้องยกให้พี่คนนี้เลยค่ะพี่นักแสดงตลกชื่อดังนะคะพี่วิลลี่กราฟกราฟนั่น

แล้วก็ศิลปินที่ข้ามวอร์ดในวงการเพลงลูกทุ่งมายาวนานนะคะ
และในงานคอนเสิร์ตนอกจากพี่วิลลี่จะเป็นพิธีกรบนเวทีแล้ว

ก็จะเห็นว่าพี่เขาจะเป็นคนคอยยื่นไมค์
ดูแลความสะดวกต่าง

หลังเวทีนะคุณผู้ชมยังมีซุ้มเล็กนะคะ
เอาขนมเปียกปูนของพี่เขามาขายด้วยค่ะ

โอ้โหต้องบอกว่าอร่อยมากจริงค่ะ

จริงแล้วมีศักดิ์เป็นลูกบุญธรรมแม่พึ่งพุ่มพวงค่ะ

ในวงการลูกทุ่งรุ่นเก่าจะทราบกันดีค่ะ

ในยุคที่วงการดนตรีลูกทุ่งซบเซา

นอนข้างถนนนอนตามป้ายรถเมย์ก็เคยมาแล้วค่ะ

แต่กับขนมเปียกปูนบอกเลยปังมากจริงค่ะ

คนบันเทิงเป็นลูกค้าหลายคนเลยนะคะคุณผู้ชม
ไม่ว่าจะเป็นคุณแพนเค้กเขมมะนิดนะคะ
ก็สั่งบ่อยน้องเปาวลีเนี่ยขาประจำค่ะ

พี่หนึ่งจักรวาลก็โอ้โหเป็นลูกค้าขนมชิ้นเดียวกันค่ะ

รับประทานแล้วไม่อ้วนแน่นอนค่ะ

คอนเสิร์ตใหญ่พี่วิลลี่ขนขนมไปขายด้วยตลอดเลยค่ะ

แต่ถ้ามีผู้ใหญ่ให้โอกาสก็พร้อมจะ comeback ยินดีจะกลับมารับงานแสดงค่ะ
พี่หม่ำจะสร้างหนังทีไร ก็จะเรียกผมไปเล่น ล่าสุดนี้ก็คือไอ้แดงพระโขนงถ้าผู้หลักผู้ใหญ่คนไหนที่มองเห็นเรา มีคุณค่า เขาก็เรียกเราไปใช้พี่หม่ำให้โอกาสพวกผมมาตลอดนะครับก็ต้องขอบคุณจริงๆผมเป็นคนพูดตรงๆว่าผมเป็นคนที่ไม่เคย ไม่เคยอายทำกินผมคิดอย่างเดียวทุกวันนี้
ยังไงให้ได้เงินกลับบ้าน วันละสี่ห้าร้อยค่ากับข้าวน้องแพนเค้กนี่เจอผมไม่ได้เลย
ต้องถามตลอดน้องเป่าน้องเป่า
น้องเป่าแล้วก็คุณหนึ่งจักรวาล
แล้วก็นักร้องลูกทุ่งเนี่ยเยอะแยะมากมาย
คุณลุงสุริยานี่เมื่อคืนก็มา
อุดหนุนไปประมาณ ห้าถุง

น้องนัทผู้สื่อข่าวที่ไปได้ชิมนะคะ

ทำไมไม่เอามาฝากพวกเราบ้าง

รับรองฮอปมันหวานยกกำลังจริงค่ะ